คือคำถามก็คือว่าสำหรับคนที่ดูข้อเรียกร้องของกลุ่มผู้ชุมนุม
แล้วก็เนี่ยข้อสามแล้วก็มาจับด้วยสิบข้อที่เคยพูดที่ธรรมศาสตร์
แล้วก็มาดูกฎหมายในช่วงปีหกศูนย์หกหนึ่งเนี่ยนะคะ
รวมถึงคำอธิบายตอนนี้คือมัน มันคิดได้แค่มุมเดียวเหรอว่า
ถ้าเขาเห็นว่านะคะถ้าเขาเห็นว่าการโยก การโยกทรัพย์สินเนี่ยนะคะเป็นไปตามกฎหมาย
เอาหกหนึ่งเป็นหลักแล้วกันของหกหนึ่งเนี่ยคือมันจำเป็นต้องเลือกด้วยเหรอว่า
ก่อนสองสี่เจ็ดห้าหรือหลังสองสี่เจ็ดห้ามันต้องพ่วงไปด้วยเหรอคะ
ก็คืออันเดียวกันครับก็คืออย่างเช่นเมื่อกี้นะครับที่เราคุยคุยกับคุณหมอใช่ไหมฮะ
เราอ่านเอกสารชิ้นเดียวกันเลยนะครับตรงกันเลยนะครับ
คุณหมอเชียร์ให้กลับไปใช้โดยพระราชอัธยาศัย ใช่ไหมฮะคือก็กลับไปหาก่อนสองห้านะ
โดยเหตุผลที่คุณหมออ้างว่าใช้เพื่อความคล่องตัวอะไรยังไงก็แล้วแต่ของคุณหมอ
แต่ของผมเนี่ยผมคิดว่าหรือว่าคนเรียกร้องให้ไปรูปสถาบันกษัตริย์เขาคิดว่า
คิดว่าไม่เห็นด้วยนะครับแล้วก็ผมคิดว่า
ยกตัวอย่างนะครับ บุคคลที่สามก็ได้อย่างกรณีของคุณบรรยงพงพาณิชย์

ก็แกก็ประกาศจุดยืนเป็นอนุรักษ์นิยมแน่ใช่ไหมฮะ
แต่ก็โอเคหลายเรื่องแกก็ไม่เห็นด้วยกับข้อเหนือนักศึกษาเลยนะ
แต่อย่างน้อยแกเห็นด้วยว่าตัวพรบ ทรัพย์สินปีสองสี่หกหนึ่งมันมีปัญหาจริงๆนะฮะมีปัญหาเพราะว่ารัฐบาลคุณประยุทธ์ไม่เกี่ยวกับท่านนะรัฐบาลคุณประยุทธ์เนี่ยไปแก้กฎหมายไปทำให้ระบบมันผิดเพี้ยนมัน
ซึ่งผมคิดว่าผมคิดว่าเอาง่ายคือผมว่าคนจำนวนหนึ่งที่คิดว่า

เฉพาะปีสองสี่หกหนึ่งนะครับ สองห้าหก

ของการบังคับใช้การนิยามการตีความ
นะครับแล้วหลายเรื่องเนี่ยมันตามมาจริง
นะครับอ่าผมคุณหมออาจจะนะครับ
ผมยกตัวอย่างง่ายอย่างเช่นการเปลี่ยนผ่านจากราชการที่เจ็ดมาสู่ราชการที่แปด
ตอนนั้นก็ไม่ได้รู้ว่าไม่ได้ตั้งใช่ไหมฮะรเจ็ดท่านก็ไม่ตั้งท่านสารราช
ก็เป็นหน้าที่ของสภาในการหากัน
ดังนั้นผมคิดว่าตราบใดถ้าเรายังมีการตั้ง รัชทายาทหรืออะไรยังไง
ทุกอย่างนะครับโดยโดยระบบแม้กระทั่งกฎมนเทียนบานเนี่ยมันก็ยังมีความไม่แน่นอนอะไรตั้งเยอะแยะนะครับ
สิ่งที่เราต้องการคือว่าเราต้องการให้ระบบมันชัดเจน
เราต้องการนิติรัฐนะครับต้องรู้ว่าเป็นยังไงอะไรยังไง

คุณหมอคะถ้าที่ฉันลองเอาเอาแนวคิดของคุณธนาพลถามคุณหมอตุลก็
คือว่าคือการที่คุณหมอตุลเห็นด้วยกับพรบสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดที่ฉันใช้ฉบับล่าสุดนะคะ
คือมันเท่ากับว่าคนที่เห็นด้วยลักษณะแบบนี้
คือต้องการจะย้อนกลับไปสู่ระบอบก่อนสองสี่เจ็ดห้าหรือเปล่าคะ

คือว่า เราไม่ได้เน้นการที่ว่าจะใช้ตามพระราชอัธยาศัย แต่ว่าการที่จะใช้ตามพระราชอัธยาศัยได้เนี่ย
ของพระองค์เองก่อน นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยที่ว่าย้อนเนี่ยคือย้อนที่แค่ตรง สองสี่เจ็ดห้า แหละ
ว่าถ้าเกิดพระราชทรัพย์เดิมเนี่ยเป็นของราชวงศ์จักรีและราชวงศ์มหิดล นะครับ
ก็อันนี้เนี่ยก็ต้องกลับสู่พระองค์ท่าน นะฮะ
เพราะฉะนั้นผมเห็นด้วยกับ รัฐบาลประยุทธ์ที่ที่ออกกฎหมาย สองห้าหกศูนย์ และ สองห้าหก
แล้วเสร็จแล้วก็คือจะมาใช้ตามพระราชอัธยาศัยนะครับ
ก็มีข้อที่กลับมาเนี่ยบอกตั้งข้อสงสัยตั้งข้อกล่าวหานะครับ
เอาง่ายสุดเลยสนามม้า
ปรากฏว่าก็จะทำสวนสาธารณะ
มีพระพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่เก้า
เขาดินย้ายไปแล้ว นะก็จะตั้งโรงพยาบาล นะครับ
ล่าสุดนะครับไปถามชาวมหาวิทยาลัยสวนสุนันทากับสวนดุสิตสิครับ
นะฮะตรงนั้นเนี่ยเป็นเขตพระราชฐานที่ดินพระราชฐานเลยนะครับ
ตอนนี้เป็นของมหาวิทยาลัยสวนสุนันทาเรียบร้อยแล้ว
มีคนคำนวณแล้วสองหมื่นห้าพันล้าน นะครับนี่นี่ครับ
พระราชอัธยาศัยของในหลวงราชการที่สิบ นะครับ ผมผมก็บอกว่า
ก็อย่าเพิ่งตัดสินตอนนี้เลยนะครับขอให้น้องน้องนะฮะ
ได้ดูความจริงดูข้อเท็จจริงนะครับอย่ามาดูว่าเขาอ้างโน่น
อ้างนี่ตั้งข้อสงสัยอะไรมากมายดูของจริงครับ
ว่าว่าเป็นอย่างไรที่ว่าจะพระราชทาน ในหลวง กษัตริย์
จะมีจะมีทรัพย์เนี่ยมามา ทำโน่นทำนี่
พระราชทานได้ท่านก็ต้องมีทรัพย์ของพระองค์ท่านก่อน
นะครับแล้วดูนะฮะต้องดูคู่กับพรบระเบียบ บริหาร
ราชการในพระองค์ด้วย นะครับก็จะบอกว่าราชการในพระองค์เนี่ย
ก็ไม่ใช่หน่วยงานของรัฐแล้วก็ไม่ใช่ส่วนราชการต่อไป
เพราะว่าจะมีมีวิธีบริหารพิเศษนะครับซึ่งเอ่อ
งบประมาณอันนี้เนี่ยนะครับก็ต้องมาจาก เอ่อ
จริงแล้วเนี่ยก็จะมีกำหนดบอกว่าให้รัฐบาลเนี่ยนะครับ
ก็ต้องเจียดเงินจัดเงินให้กับการนี้ด้วย
แต่เท่าที่ทราบนะครับอันนี้ต้องไปติดตามกันต่อไป
ก็ปรากฏว่าส่วนราชการส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาก็จะบอกว่า
ไม่ต้องเอาเงินของรัฐบาล นะครับเพราะว่าอ้าว
เดี๋ยวปรากฏรัฐบาลนี้ไม่พอใจพระองค์ท่านเอาตัดงบ
สภาในพรบงบประมาณเดี๋ยวเอาเหมือนเหมือนเนี่ย
เหมือนกับเรือดำน้ำอะนะครับพักเพื่อไทย
พระเก้าไกรเนี่ยให้ให้งบเรือดำน้ำไปแล้วนะ
แล้วพอดีมีโควิดปีนี้ก็เลยไม่ได้ไม่ไม่จ่ายไปรอบหนึ่ง
ปีนี้ตัดอีกเนี่ยแล้วถ้าเกิดบอกว่ารัฐบาลอยู่มาวันหนึ่ง
รัฐบาลไหนหรือสภาไหนบอกว่าไม่ให้ไม่ให้ของส่วนราชการในพระองค์
ทำไงอะ แล้วข้าราชบริพารทำไงล่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนของเอ่อ อืม
งบประมาณที่จะจ่ายเนี่ยท่านบอกว่าเป็นของส่วนพระองค์ไป นะครับ
ท่านจะสั่งบอกว่าไม่ไม่ไม่ให้จ่ายเพราะว่าถ้าเกิดมัวแต่ไปรอที่จะให้
ตั้งงบประมาณนะครับถ้าเกิดเขาตัดขึ้นมาล่ะหรือจำกัดขึ้นมาทำยังไง
ทีนี้ประเด็นค่ะคุณธนพลจะ ตอบข้อ อันแรกคือข้อมูลข้อมูลก่อนนะครับ
ผมผมอิงตามข้อมูลผมอ่านเอกสารนะครับ อ่านตัวพรบงบประมาณนะครับ
หน่วยงานกิจการในพระองค์นะครับมีห้าหน่วยงานนะครับ
สำนักราชเลขาธิการสำนักพระราชวังนะครับกรมราชองครักษ์นะครับ
หน่วยบัญชาการความปลอดภัยรักษาพระองค์นะครับกระทรวงกลาโหมนะครับ
สำนักงานตำรวจราชสำนักประจำนะครับสำนัก สังกัดสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ
หน่วยงานเหล่านี้ยังรับงบประมาณแผ่นดิน สองสี่หกสี่ นะครับ
นี่คือข้อเท็จจริงก่อน อ่าตามเอกสารผมผมพูดตาม เอกสา ตามเอกสาร แกบอกสอง
ห้าหกสี่ ใช่ไหม ก็คงเป็นเรื่องของเงินเดือน อ่า อ่า
ส่วนส่วน expense expense เนี่ยก็คือมันจะมีค่าค่าใช้จ่ายเนี่ย
ก็จะมีว่าส่วนบุคส่วนบุคคลหรือว่าอะไร นะครับ อะ อ่าไม่ไม่คือคืออย่างนี้
อย่างผมอธิบายของคุณหมอก่อนนะครับ เรา คือเราไปดูเอกสาร อ่าเชิญ ค่ะ
เราไปดูตัวนี้มันมีมากกว่านั้นนะครับมีงบก่อสร้างมีอะไรยังไงนะครับ
นี่คือข้อเท็จจริง นะครับผมผมผมพูดตามเอกสาร
พูดตามข้อเท็จจริงนะครับอีกอันคือข้อเท็จจริงคือว่า
มีการโอนโอนที่เป็นของสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์นะครับ
เป็นของชื่อของในหลวงราชการที่สิบ นะครับซึ่งจริงๆนะครับคุณหมอ
ตัวพรบทรัพย์งานทรัพย์สินนะครับสองสี่เก้าหนึ่งเนี่ย
ท่านก็ยังใช้ได้นะก็คือส่วนหนึ่งเนี่ยที่แก้กฎหมายนะครับ
กำไรของทรัพย์งานทรัพย์สินเนี่ยที่ลงทุนต่าง
ก็ยังเอามาใช้ตามโครงการพระราชดำริได้ นะครับเพียงแต่ว่าสองห้าหกหนึ่งเนี่ย
มันไปไกลกว่านั้นมันโอนจากสำนักงานทรัพย์สิน
เป็นชื่อของในหลวงราชการที่สิบเลยนะครับพอยของคุณหมอนะครับ
ถ้าจะบอกว่า รายได้จากทรัพย์งานทรัพย์สินอะไรอย่างนี้นะครับ
เอามาใช้ประโยชน์ใช้อะไรอย่างเงี้ยโดยตัวสองสี่เก้าหนึ่ง
ก็ยังยังไปไกลกว่านั้นก็ยังใช้อยู่
แต่สองสี่เก้าหนึ่ง สองห้าหกหนึ่งเนี่ย
ไปมากกว่านั้นเยอะนะฮะโอนจากพระนาม ในฐานะสถาบันพระมหากษัตริย์
ขอประเด็นไขว้กลับมาที่คุณธนาพลอย่างนี้ว่าใน
ในกรณีซึ่งคุณธนพลไม่ได้พูดแทนผู้ชุมนุมนะคะ
แต่ว่าในกรณีที่คิดกันเอาว่าหลังกฎหมายหกหนึ่งเนี่ย
จะเกิดแบบนั้นจะเกิดแบบนี้ถ้าอย่างนั้นล่ะถ้าอย่างนี้ล่ะ
อันนี้มันมีน้ำหนักพอที่จะเอามาค้านกฎหมายเหรอคะ
อย่างนี้ผมปัญหามันไม่ใช่ถามผมต้องถามคุณหมอ
คืออย่างนี้ผมคิดว่าประเด็นนะครับประเด็นของผู้ชุมนุมที่ผมฟังนะครับ
คือว่าเอาง่ายกฎหมายสองสี่หกศูนย์สองสี่หกหนึ่งออกในสมัย
รัฐบาลรัฐประหารของคุณประยุทธ์จันทร์โอชา นะครับ สนชนะครับสอง ห้าหกศูนย์หกหนึ่ง ค่ะ
ซึ่งโอนจากสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์นะครับมาเป็นพระนามของในหลวงรัชกาลที่สิบ นะครับ
แล้วหลังจากกฎหมายผ่านก็มีการโอนหุ้น ที่เป็นในนามของสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์
ธนาคารไทยพาณิชย์และเครือซีเมนต์ไทยนะครับโอนมาในนามของ ในหลวงรัชกาลที่สิบ
อันนี้คือข้อเท็จจริง ปฏิเสธไม่ได้ นะครับ สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่า สิบสามเปอร์เซ็นต์ กี่อ่าโอนหุ้นนะครับก็คือ อืมค่ะ
ล้านหุ้น นะครับแล้วก็ในส่วนของธนาคารไทยเครือซีเมนต์ไทยนะครับก็คือ
สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้คือข้อเท็จจริงก่อน นะครับคือคือแล้วหลังจากนั้นแล้วค่อยมาเถียงเรื่องทัศนะกัน อืม ค่ะ
แล้วเมื่อกี้ที่คุณหมอบอกว่านะครับ
เพราะว่าคุณธนพลอธิบายไปเมื่อตอนต้นกำลังจะบอกว่า
คืองบประมาณก็ยังมีจัดสรร เพื่อใช้ในหน่วยงานต่างๆในพระองค์ ใช่

จะมีโต้แย้งยังไงในส่วนข้อมูลคะเชิญค่ะ
ทำไมมีแค่ไทยพาณิชย์กับปูนซีเมนต์ไทยครับ

ก็เพราะเป็นของพระองค์ท่านมาแต่อ้อนแต่ออก อ๋อ
ไทยพาณิชย์เนี่ยคุณจะดูดิไม่มีคำว่า แบงก์อื่นเลย
ไม่มีแบงก์กรุงเทพไม่มีกสิกรไทยหรือว่าอะไร
เพราะไทยพาณิชย์เนี่ยมาจาก สองสี่สี่หก นะครับ
เนี่ยคือสมัยราชการที่ห้า
สยามกัมมาจลของใครล่ะครับ
เพราะฉะนั้นในการที่ โอนหุ้นคืนเป็นชื่อของท่านเนี่ย

ผมยืนยันเลยเรื่องที่ถูกต้องไม่มีแบงค์อื่น
ปูนซีเมนไทยก็บริษัทปูนบริษัทอื่นมีเยอะแยะนะครับนะ
ปุ๋ยอินซีตาเสือหรือว่าอะไร

ที่พระองค์ท่านจะมี มีหุ้นในนามพระองค์ท่านได้

สร้างสองสี่ถ้าจำไม่ผิดสองสี่ห้าหกนะครับ
ก็เป็นเรียกว่าก่อนสองสี่เจ็ดห้าทั้งนั้นแหละ
แล้วก็มามีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็มีการถือ
ก็ต้องเรียกว่าแบ่งหุ้นนะครับแบ่งหุ้นไป
เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่สองห้าหกหนึ่งเนี่ยยังไงผมก็ยืนยันว่า
เอาเรื่องที่มาก่อนนะเรื่องของการใช้อีกเรื่องหนึ่งนะ
ก็คือมันเป็นสิทธิโดยชอบทำที่จะเป็นของท่าน
แต่ว่าในในอนาคตจะจะเป็นอย่างไรก็ดูนะครับ
เมื่อกี้ผมบอกแล้วบอกว่าค่าใช้จ่ายบางส่วนเท่านั้นผม
ถ้าถ้าผมพูดตกไปก็ขอโทษด้วยนะครับแต่ผมบอกว่า
ผมเห็นมีมีที่ส่งข้อความมาเนี่ยนะครับผมก็อ่านมาเหมือนกัน
แต่ผมไม่ได้ถือมาค่ะก็คือว่าถ้าเป็นในส่วนของตัว
ค่าใช้จ่ายเรื่องเงินเดือนเงินประจำตำแหน่งเนี่ยอันเนี้ยเป็น
เป็นค่าใช้จ่ายประจำแต่ expense เนี่ยจะต้องท่านจะจ่ายเอง
เรียนถามเพิ่มเติมค่ะคุณหมอคืออันนี้ขอลองเปรียบเทียบดู
คือเราพูดถึงกฎหมายหกศูนย์แล้วยันที่หกหนึ่งก็แล้วกัน
เพราะเป็นฉบับล่าสุดนะคะแล้วเกิดที่คุณธนาพลอ้างว่า
ก็เกิดในสมัยรัฐบาลประยุทธ์คำถามคือ
ถ้าถ้าเป็นแนวคิดที่ถูกต้องจริงทำไมรัฐบาลอื่นก่อนหน้านี้
ทำไมรัฐบาลอื่นในสมัยรัชกาลที่เก้าไม่ยกเรื่องนี้ขึ้นมาทำคะ
ในสมัยรัชกาลที่เก้าก็มีผู้อธิบายนะครับไปตรวจสอบดูเอาก็แล้วกัน นะครับว่า อืม
ในการที่จะไปลงทุนเนี่ยนะครับของของสำนักงานทรัพย์สินเนี่ยผ่าน
ที่แน่นอนก็คือแบงค์ไทยพาณิชย์กับปูนซีเมนไทยเนี่ย
แล้วการลงทุนโดยเฉพาะเนี่ยของแบงค์เนี่ยนะครับ
แล้วก็ในบอร์ดของแบงค์เนี่ย ใครบ้างที่มาเป็นบอร์ด
แล้วก็มีการ ใช้จ่ายเหมาะสมหรือเปล่า แต่ถ้าเกิดท่านเป็นหุ้นใหญ่ ถ้าท่านเป็นหุ้นใหญ่
แล้วก็มีสั่งบอร์ดหรือว่าอะไรอย่างนี้ได้มี appoint ใช่ครับ
แต่งตั้งคนที่จะเข้ามาเป็นบอร์ดนะครับอย่างเหมาะสมเนี่ย
มันก็จะปิดจุดบอดตรงนั้นได้ คุณหมอกำลังจะบอก
จุดรั่วไหลอะเราเรียกว่าจุดรั่วไหลอะ นะครับ ค่ะ
ก็ไปเช็คดูนะครับคงไม่สามารถที่จะตรวจสอบจบในวันนี้ได้
แต่ผมเชื่อว่า ในสามเดือนหกเดือนปีนึงเนี่ยนะครับเราจะเห็นแน่นอนว่าว่าอะไรเกิดขึ้นบ้าง
แล้วผมบอกว่าย้ำนะบอกว่าเราจะต้องมีการพูดคุยเรื่องนี้ในเวทีปิด
แต่ไม่ใช่ไปปราศัยกัน เปล่าเปล่าเพราะว่าไป ไปนั่นมาปุ๊บก็ใช้แต่ข้อ สงสัยอ๋อเขา เดี๋ยวเดี๋ยว เข้าใจค่ะ
แต่ถ้าเป็นข้อสงสัยแล้วมาคุยในเวทีปิดเนี่ยเราก็มีเวลาพอที่จะมานั่งเคลียร์นะครับ
เอาเอกสารอะคุณคุณอาพลเอามาผมเอามานะครับค่ะ
ซึ่งคงมีอีกหลายคนที่ยินดีที่จะเข้ามาร่วมพูดคุยด้วย ดิฉันเข้าใจ

คือคุณหมอกำลังจะบอกว่าในรัชสมัยของรัชกาลที่เก้ารัฐบาลในสมัยนั้นเนี่ยนะคะ
คือวิธีการบริหารจัดการทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์มีความบกพร่องที่ฉันสรุปถูกไหม

ทีนี้คำถามก็คือว่างั้นแปลว่ารัฐบาลในสมัยราชการที่เก้าเนี่ย
จริงแล้วคุณหมอเห็นว่าควรจะทำเหมือนกับที่รัฐบาลพลเอกประยุทธ์ทำเหรอคะ

แต่เขาไม่ทำหรอกก็เพราะว่าเขาได้ประโยชน์ไง
อย่าบอกอย่าพูดชื่อเลยเดี๋ยวโดนบอกว่า โดนฟ้อง อะมานั่งเคลียร์กันบอกว่า ไม่ ไม่ดิฉันแค่ขอ ความ เอา
คนที่ที่มาอยู่ในบอร์ดของของแบงค์แล้วก็ไม่ใช่แค่บอร์ดอย่างเดียว
คนที่รับผลประโยชน์ของเวลาที่ แบงค์ค่าโครงการต่างๆเนี่ย อ่า อ่า
อนุมัติโครงการต่างเนี่ยตรงนั้นแหละลองไปดูรายละเอียดกัน

ใช่ผมคิดว่าเนี่ยคือคุณหมอนะครับ

คุณหมอเห็นด้วยเลยว่าท่านต้องลงมาบริหารใช่ไหม

นะผู้ผู้ถือหุ้นใหญ่ก็คือ อ่าไม่ใช่ความหมาย

ที่บอกว่าท่านเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่นะครับก็ส่งคนมา
ส่งคนมาก็คือมาเป็นผู้บริหารนะครับ
นี่นี่ข้อเท็จจริงก่อนนะครับ ปัญหาคือว่า
เรากำลังคุยอยู่ในระบอบไหน นะครับ
สิ่งที่สิ่งที่ผมหรือหลายคนรู้สึกว่าจำเป็นเราปล่อยให้อย่างนี้ไม่ได้นะ
ในความเห็นผมนะไม่เกี่ยวผู้ชุมนุมอันนี้อีกเรื่องหนึ่ง
คือเราปล่อยให้สถาบันกษัตริย์นะครับ
ลงมาเป็นผู้เล่นทางการเมืองไม่ได้ นะครับ

อย่างกรณีของธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ
ก็เจอต้มยำกุ้งไปเท่าไหร่นะครับ
แล้วก็เรียกว่า ล้มละลายเลยแหละตอนนั้นนะครับต้องมีการกู้นะครับ
เอาที่ดินของทรัพย์งานทรัพย์สินไปเปลี่ยนเป็นหุ้นอะไรยังไงเพื่อเสริมสภาพคล่องนะครับ
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยฮะ บอร์ดบริหารของสำนักงานทรัพย์สินก็ยังเป็นแค่
แต่ตอนนี้ถ้าเกิดวิกฤตแบบนั้นนะครับการแก้ปัญหานะครับ
ในฐานะของผู้ถือหุ้นใหญ่นะครับผมตามเอกสารนะครับ
เอาง่ายๆผมยกตัวอย่าง บอร์ด ผู้ถือหุ้นคนอื่นในธนาคารไทยพาณิชย์มีสิทธิ์อภิปรายไหม
ในฐานะผู้ถือหุ้นอย่างเงี้ย นึกออกปะซึ่งมันไม่ควรไง
แต่ถ้าถ้าลงมาที่เป็นผู้เล่นผมยกตัวอย่างนะครับ
เจรมของสองสี่ห้าคือ ทำให้พระมหากษัตริย์อยู่เหนือการเมืองไม่มีทั้งพระอำนาจ
ต้องไม่มีแม้กระทั่งการลงทุนในทางเศรษฐกิจนะครับเพราะว่าไอ้พวกนี้มันมีส่วนได้เสีย

คือถ้าลงเอา ใช่ป่ะถ้าลงทุนผิดพลาดจะทำยังไง นะครับท่านถือหุ้นสามสิบสามแล้วอีก หกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์
ถ้ารวมกันเป็นยังไงอย่างนี้ นะครับต้องถามก่อนคำถามแรกที่ผมถามคือเราต้องการอยู่ในระบอบไหน
อะทีนี้มันเป็นคำถามสองอันพ่วงกันนะคะคืออะคำถามใหญ่ที่คุณธนาพล ตั้งประเด็นไว้ตลอด
ก็คือว่าต้องต้องเลือกว่าแนวคิดแบบนี้ต้องการอยู่ในระบอบการปกครองแบบไหน
กับเมื่อสักครู่นี้บวกเข้าไปคือคือการให้พระราชอำนาจในการมีมีตัวแทนของพระองค์นะคะ
ซึ่งก็ตามพระราชอัธยาศัยถูกไหมคะ

ทีนี้คุณหมออันนี้เป็นอันตรายต่อตัวพระองค์เองด้วยป่ะคะ
อันดับแรกนะครับ อันดับแรกต้องบอกว่า
การที่ท่านถือหุ้นใหญ่นี้ไม่เกี่ยวกับการเมืองนะครับ
และผมบอกว่านี่คือจริงแล้วเนี่ย
จริงร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นทรัพย์สมบัติของท่านนะ
แต่ว่าเมื่อเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงจากแบงก์กับปูนซีเมนไทยเนี่ย
เปลี่ยนมาเป็นแบบเป็นบริษัทมหาชนแล้วเนี่ย
มันก็เลยท่านกลายเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่
ท่านไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวอะไรกับแบงก์อื่น

แต่ว่าก็เป็นเรื่องของพระองค์ท่านเองอะ นะครับแต่เฉพาะว่า นี่คือทรัพย์ รับเสี่ยงรับเสี่ยงค่ะ
ต้องผมต้องยืนยันนะนี่คือทรัพย์สมบัติดั้งเดิมของของราชวงศ์ของท่าน
ถ้าสมมุติเอาตามที่คุณธนาพลอธิบายนะคะในในแง่ของคนอื่นที่เป็นผู้ถือหุ้นด้วยนะคะ
คืออย่างคุณธนพลบอกว่าถ้าต้องตัดสินใจทางวิกฤตการเงินใดก็แล้วแต่สามารถมีข้อโต้แย้งได้ไหม
อันนี้อันนี้นึกถึงในรูปแบบของห้องประชุมผู้ถือหุ้นเลยนะคุณหมอว่าไงคะ
ก็ มันก็ดูลักลั่นอยู่ผมก็ยอมรับนะครับแต่ว่า หนึ่งท่านท่านไม่ลงมาประชุมผู้ถือหุ้นเองแน่นอน ค่ะ
อันนี้ก็จะต้องเป็นการมอบหมาย นะครับก็ ถ้าเรามาดูกฎหมายนะครับก็จะครับว่า ค่ะ
ผู้ดูแลทรัพย์สินส่วนพระองค์ ผู้ ดูแลทรัพย์สินส่วนส่วนพระมหากษัตริย์ ค่ะ
จะมีจะมีเฟรสอยู่สองคำคำนี้นะครับแล้วก็ระบุว่าจะต้องไม่มีพระปรมาภิไธย
เขียนไว้อย่างนั้นนะครับประมาณมาตราเจ็ดเลยประมาณนี้นะครับ
ว่าจะต้องมีมีเป็นผู้ผู้กระทำการแทนนั่นแหละ นะครับก็เหมือนเหมือนกับว่าอืม
คล้ายถ้าเทียบเท่านะก็คือผู้สนองพระบรมราชโองการนั่นเอง
ถ้าที่ฉันถ้าที่ฉันตั้งคำถามต่ออธิบายตามคำคุณหมอนะคะก็คือแน่นอน
พระองค์ไม่ไม่ลงมาเองแน่นอนสำหรับห้องประชุมผู้ถือหุ้น
แต่คำถามคือนะคะถ้าอธิบายตามคุณธนาพลก็คือว่า
แต่ผู้ที่นั่งแทนท่าน ทำให้ผู้ถือหุ้นคนอื่นเข้าใจได้ไหมว่าก็คือพระองค์
ก็ต้องเกรงใจ ซึ่งอันนี้คุณหมอมองว่าเป็นความเสี่ยง
อะผม อะ อะอย่างนี้ รับรับความเสี่ยง ด้วยใช่ รับเสี่ยงในแง่ การลงทุน ใช่ไหมคะ
ผมยก ตัวอย่าง ใช่แต่ผมบอกนะบอกว่า เฉพาะเฉพาะสองบริษัทนี้นะ
แบงก์ไทยพาณิชย์กับ กับปูน แบงก์อื่นท่านไม่เกี่ยว ปูน ค่ะ ใช่ ผม
ตึกตึกมหานครนะครับก็คือธนาคารไทยพาณิชย์เป็นผู้ปล่อยกู้
แล้วก็มีแนวโน้มเป็นหนี้เสียนะครับแล้วถ้าผมเป็นผู้ถือหุ้นรายย่อย
คุณหมอเองก็ยอมรับนะครับเมื่อกี้นะครับเออเฮ้ย ไม่ได้คิดประเด็นนี้ขึ้นมานะครับ
ดังนั้นเนี่ย เวลาบอกว่าข้อเรียกร้องนะครับ
ผมกลับไปหานะครับไม่ต้องถึงกับของข้อเรียกร้องนักศึกษานะครับ
แบบคุณบรรยงพงษ์พานิชเนี่ยคุณบรรยงพงษ์พานิชคือกลับไปก่อน สิบสาม ตุลาคม สองห้าห้าเก้า ได้ไหม
เอาไอ้ตัวนี้ยกเลิกไปก่อนอย่างน้อยเนี่ย
ก็ถือในนามสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์นะ
ยังไม่ใช่เป็นตัวบุคคล นะครับก็คือหมายความว่า
ก็บอกว่าเอออย่าให้ท่านลงมาขนาดนี้เลย
นี่เขาสื่อสารถึงรัฐบาลคุณประยุทธ์นะไม่

ทีนี้คุณธนาพลเอาใหม่นะคะ
คือถ้าสมมุติเอาตามที่คุณหมอตูนบอกบ้างก็คือว่า
ก็ คุณธนาพลก็ไม่ต้องคิดแทนผู้ถือหุ้นของปูนกับแบงค์ที่ ที่
ที่ตามสัดส่วนการถือหุ้นได้ไหมล่ะก็คือ
ก็ท่านก็ไม่ได้ถือที่แบงค์อื่นไม่ได้มีที่บริษัทลักษณะอื่นเนี่ยคะ
ก็เป็นเรื่องของแต่ละบริษัทที่จะบริหารจัดการผู้ถือหุ้นของตัวเองไปน่ะ

ใช่ป่ะถ้าคุณ ถ้าฉันถามแบบฉันถามกับป้านทุบดินเลย
ก็ก็ไม่ต้องไปยุ่งกับ วิธีคิดผู้ถือหุ้นคนอื่น สิคะ อะเอาอย่างนี้ อ่า
ถ้าผมว่าธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ
เป็นหนึ่งในสิบสี่แบงค์ถ้าจะไม่ผิดของธนาคารไทยนะครับ
ก็คือต้องมาแข่งขันทางการเงินกับธนาคารอื่นๆอะไรยังไงนะครับ
นี่เรากำลังพูดถึงผู้เล่นนะฮะ
สมมุติอ่าสิบสี่ผู้เล่น ในสนามของธนาคารไทยพาณิชย์ไทย นะครับ ค่ะ
ยังไม่รวมฝรั่งอะไรเข้ามาอีกอะไรอย่างนี้นะครับ
เราบอกว่าธนาคารไทยพาณิชย์เอาง่าย
คำถามนิดนึงมีแต้มต่อไหม
อย่างนี้คือคำถามคำถามอย่างนี้นะครับ
ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เราพยายามบอกนะครับ
ก็คือเอาตัวนี้ออกไปจากการ ข้อคอลหาติฉินดินทาได้ไหม

ก็คือป้องกันพระองค์จากข้อ ข้อท้วงติงแบบนี้

เพราะมันตรงกับที่ผมพูดไว้เลยอืม
ตึกมหานครเนี่ย ลงทุนเมื่อปีพศไหนครับ
นั่นแหละคือตัวปัญหามันไม่มีแค่นี้นะครับ

อย่าพูดชื่อบริษัทมาเดี๋ยวโดนฟ้องอีก

ที่มาเข้ามาทำให้เกิดปัญหานี้

เพราะฉะนั้นเนี่ยเข้ามาเนี่ยนะครับ ผมบอกว่าบอกอย่า
อย่าเพิ่งมาติฉินนินทากันตอนนี้

ผมไม่มีทางรู้หรอกในอนาคตเป็นอย่างไร
แต่ว่าถ้าสถาบันกษัตริย์
จะอยู่ดำรงคงอยู่
หรือจะล่มสลายไปเหมือนที่เคย ที่เราเห็นเห็นกันอยู่นะครับ ทั่วโลกเนี่ยนะครับ
ก็อยู่ที่ผลที่จะปฏิบัติต่อไปนี่เพิ่งโทษนะหกหนึ่ง
เพิ่งเริ่ม ราชการ นะครับเดี๋ยวดูดูต่อไป นะฮะ กฎหมายออกหกหนึ่ง ค่ะ
จะต้องทุกอย่างจะเห็นแล้วความเป็นไปนั้นเนี่ย
อย่าไปใช้วิธีการตั้งข้อสงสัยแล้วก็บอกจะต้องเป็นอย่างนั้นแน่ๆอะไรอย่างนี้แน่
ดูไปผมแล้วบอกเลยบอกถ้าเกิดจะดูกันจริงเอาปัจจุบันนี้ไปถามชาวสวนสุนันทากับสวนดุสิต
โรงเรียนราชวินิตและอีกหลาย ๆ ที่นะครับนะฮะได้ทั้งโรงพยาบาลทั้ง กองทัพบก
ก็รับพระราชทานไปเพื่อที่จะดำเนินการทั้งสิ้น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
เอาอย่างนี้ผมยกตัวอย่างนะครับ สวนดุสิตสวนสุนันทาเนี่ยไม่เคยไม่เคยมีความเรียกว่าไม่มั่นคงเลย
นะครับก่อนสองห้าหกศูนย์ สองห้าหกหนึ่ง นะฮะสถานที่นะครับ เพราะว่ารู้อยู่แล้วว่ามันอยู่ตรงนั้น
แต่ความไม่มั่นคงเริ่มเกิดเมื่อ มีตัวพรบสอง ห้าหกศูนย์ สองห้าหกหนึ่งไป
ก็คือการโอนกลับมาเป็นการใช้ตามพระราชอัธยาศัย

แล้วระหว่าง สองห้าหกศูนย์ จนถึง สองห้าหกสาม นะครับ
ข่าวลือเอยอะไรเอยอะไรยังไงนะฮะ
จนที่ท่านต้องมาประมาณนี้นะครับนะครับ

ถ้าใครไปดูตอนนี้มันยังสร้างไม่เสร็จเลยอะ
มันมีเหตุผลอะไรที่ต้องทุบอาคารรัฐสภา
ทั้งทั้งที่โอเคถ้าต่อให้คุณบอกว่าสร้างที่ใหม่ก็สร้างให้เสร็จก่อนได้ไหม
อะไรยังไงเนี่ยผมว่าหลายอย่างเนี่ยพอ นะครับผมว่าอำนาจและพระราชทรัพย์เนี่ยนำมาสู่ความรับผิดชอบ
ดังนั้นเนี่ยความรับผิดชอบมาสู่การติฉินนินทา
ดังนั้นเนี่ยถ้าคุณอยากจะเอาความติฉินนินทาออกไป เอาพระราชทรัพย์เอาพระราชอำนาจออกไป
คุณหมอก็บอกโอ้นี่เป็นปัญหาก่อนสองห้าหกศูนย์ อ่ารัฐบาลเพราะนั้นอ่าถ้า

เพราะไม่มีชื่อในหลวงราชการที่เก้ามาเกี่ยวข้องในผู้ถือหุ้นของธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ
คุณธนพงศ์กำลังจะบอกว่าถ้าเกิดถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะคะ
ก่อนสองห้าหกศูนย์คือตั้งแต่ฉบับแรกก่อนจะเป็นหกหนึ่งเนี่ยนะคะ
คือว่าถ้าจะตั้งคำถามย่อมตั้งได้ถ้าจะตรวจสอบย่อมตรวจสอบได้
แต่เมื่อกฎหมายเปลี่ยนแล้วอาจจะไม่ได้ง่ายขนาดนั้นอีกต่อไปอย่างนี้ใช่ไหมคะ
หรือว่าถ้าตรวจสอบก็เอาง่ายก็คือก็ไปเจอผู้ถือหุ้นที่มีชื่อจริงที่ไม่ฐานะเนี่ย
เอาอย่างนี้ขออนุญาตปิดท้ายที่คุณหมอตุ๋นนะคะตามเวลานะคะขอไป

ก็มันไม่ได้เกี่ยวความมั่นคงไม่มั่นคงเลย
ตอนนี้นะครับสถานะของสวนดุสิตแล้วก็สวนจันทราเนี่ยจะเหมือนจุฬาแล้ว
เขาสามารถที่จะใช้ที่ดินเนี่ยเพื่อที่จะหาผลประโยชน์หรือว่าอะไรเพื่อที่จะทำต่อได้
ตอนนี้ไม่ใช่ที่ของพระองค์ท่านอีกต่อไปนะครับ
เพราะฉะนั้นคำที่บอกว่ามีติชินนินทาเสียงลือเสียงเล่าอ้าง
บอกใจเย็นๆอย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจ
และขอให้กรุณาค้นข้อมูลนอกจากโลกทวิตเตอร์
โลกอะไรของอะไรอันใหม่ของเขาผมยังจำชื่อไม่ได้เลย
หาข้อมูลนอกเหนือจากที่เขาเขาได้รับมาบ้าง
แล้วดูเนี่ยดูข่าวเนี่ยนะครับว่าโอเคค่อยดูตามไป
ผมเชื่อว่าไม่มีแค่สวนสวนดุสิตกับสวนสุนันทาแน่นอนนะครับ
แล้วก็ คงไม่จบในวันนี้แต่ผมเชื่อว่าสิ่งนี้ดำรงคงอยู่
แล้วเรามาดูผลลัพธ์ของการพรบนี้ว่าเป็นอย่างไร

คุณผู้ชมคะวันนี้ที่เราพูดคุยกันนะคะคือแน่นอนเป็นสิ่งที่ไม่ค่อยคุ้น
ในการนั่งคุยร่วมกันผ่านสื่อของประเทศไทยแน่นอนนะคะ
แต่ว่าเมื่อเป็นสิ่งที่สังคมอยากรู้ร่วมกันว่า
ก็เป็นพื้นที่แบบนี้ที่ลองเอาเรื่องเดียวกันจากคนละมุมมองเนี่ยนะคะ
ว่าทำไมคนถึงคิดจากเรื่องเดียวกันตัวอักษรเหมือนกันไม่เหมือนกัน
ในแง่ของการชุมนุมนะคะเดี๋ยวคงต้องดูต่อไปว่าเขาจะกำหนดทิศทางอย่างไร
แต่ว่าข้อเรียกร้องที่สามที่เกี่ยวข้องกับการปฏิรูปเนี่ยก็จะยังคงอยู่นะคะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ